ก็อย่างที่รู้ว่ามันเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วแน่นอนพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องควักเงินออกมา
ซื้อของอุปกรณ์การเรียนให้กับลูกนะฮะแล้วก็มีการใช้จ่ายกันระวังมากขึ้น
ส่งผลให้มีเม็ดเงินสะพัดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากตามที่คาดการณ์
หลายคนก็ต้องแบบรัดเข็มขัดกันหน่อยนะครับ

เปิดเผยถึงผลสำรวจการใช้จ่ายของประชาชน
เขาเรียกว่าประชาชนฐานราก

ธุรกิจและเศรษฐกิจฐานรากธนาคารออมสิน
เขาก็บอกว่ามีการจับจ่ายใช้สอยที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
เป็นการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ เจ็ดพันสามสิบ บาท
ลดลงร้อยละสิบแปดเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาของปีก่อน

เนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นมีความระมัดระวัง
การจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลง
เช่นการเลือกซื้อสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
เมื่อสำรวจการใช้จ่ายด้านต่างในช่วงเปิดเทอม
พบว่าสามอันดับแรกที่กลุ่มตัวอย่างนั้นมีภาระต้องรับผิดชอบได้แก่
อันดับหนึ่งร้อยละเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งคือชุดนักเรียนหรือว่าเครื่องแต่งกาย
เฉลี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
อันดับที่สอง ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ค่าเทอมแล้วก็ค่าบำรุงการศึกษา
เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
อันดับที่สามร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดสามต้องจ่ายเรื่องของค่าอุปกรณ์การเรียนนะ
เฉลี่ยอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ

แล้วก็เป็นการกู้นอกระบบมากกว่าในระบบด้วย
ดังนั้นการที่รัฐบาลนั้นออกมาตรการบรรเทาภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่ช่วงเปิดเทอม

บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับผู้มี
รายได้น้อยได้พอสมควรนะครับ
สำหรับสิ่งที่ประชาชนฐานราชต้องการให้ช่วยในอนาคต สาม อันดับแรกได้แก่
ทุนการศึกษาต้องการมากเลยครับร้อยละ๓๘
แล้วก็ค่าเทอมร้อยละ
รวมไปถึงอาชีพที่รองรับเมื่อจบการศึกษาร้อยละ๑๙
เป็นความต้องการที่คล้ายกับปีที่ผ่านมานะครับ